เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะที่หนองคายค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุสลดนะคะเป็นรถเก๋งชนกับรถกระบะ
แล้วชนแบบประสานงากันเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นสภาพรถแล้ว
โอ้โหดูสิคะแล้วด้วยความที่รถกระบะเขานั่งกันมาหลายคนครับ
คนได้ค่ะดูสภาพรถอย่างที่เห็นมีคนนั่งอยู่ท้ายรถกระบะก็เยอะ
แล้วพอชนแบบนี้คนกระเด็นตกลงมาจากท้ายรถกระบะนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เลยมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุห้าคน
บาดเจ็บสาหัสอีกเก้าคนในจำนวนนี้มีเด็กอายุสามเดือนเองค่ะ
ถนนระหว่างบ้านน้ำโมงบ้านทุ่มตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อนะคะ
ตำรวจสพท่าบ่อพร้อมกู้ภัยไปตรวจสอบ
รถยนต์ฟอร์ดโฟกัสทะเบียนขอไข่ขอไข่ห้าสามสี่เก้าอุดรธานี
มีผู้เสียชีวิตในรถเป็นผู้ชายสองคนนะคะสำหรับในรถเก๋งนะคะ
นายชัยนรงกุลแสนเตาอายุสามสิบหกคนนี้เป็นคนขับ
นายธนชัยจันทชาติอายุยี่สิบเจ็ดปีนั่งข้างคนขับค่ะ
นี่นะคะ นี่คือในส่วนของรถเก๋ง
ส่วนรถกระบะค่ะเป็นกระบะแบบแคปสีดำ
ทะเบียนกไก่งองูห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์กรุงเทพนะคะ
กระบะเนี่ยมากันหลายคนมีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถเป็นผู้หญิงทั้งหมดสามราย
นางสาวมะลิวัลย์คัมภีรเกตอายุ
นางวันเพ็ญคัมภีรเกตอายุ

สภาพคือคอหักค่ะแขนขาหักผิดรูปค่ะ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกมานะคะ
เสียชีวิตเนี่ยห้าราย
มีคนเจ็บค่ะนั่งอยู่ในแคปและกระบะท้าย เก้า คน
เป็นผู้ใหญ่สี่คนเป็นเด็กหกคนคุณผู้ชม
แล้วก็มีเด็กวัยสามเดือนด้วยนะคะ
บางคนถูกแรงกระแทกแล้วกระเด็นตกถนน
กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อค่ะ
มาถึงนะคะหนูเห็นคนเจ็บเด็กประมาณสี่รายค่ะ
ผู้ชายอยู่หลังกระบะแล้วก็ในแคปมีประมาณ หก หกคนค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตเป็นคนขับแล้วก็คนนั่งแคปด้านหลัง
เก๋งเป็นผู้ชายสองคนนะคะ
เสียชีวิตคาที่ทั้งสองเลยค่ะติดภายใน
ค่ะ แล้วได้พูดคุยกับผู้บาดเจ็บไหม
ยังไม่ได้พูดเลยค่ะเพราะว่ามันสาหัสทุกคนเลย
เพราะว่าเร่งทำการช่วยเหลือทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะคือบาดเจ็บหนักกันหมดเลยนะคะสาหัสกันหมดเลยนะคะ
เสียชีวิตรวมแล้วห้ารายนะคะในที่เกิดเหตุก็คือสองรายในรถเก๋ง
ส่วนอีกสามก็คือในรถกระบะนะคะ ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชม
ว่ารถกระบะเพิ่งกลับจากซื้อของที่ห้าง
แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านทางบ้านทุ่มเพราะว่ามีข้าวของที่เพิ่งซื้อใหม่อะค่ะ
กระจัดกระจายอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะส่วนรถยนต์น่าจะขับสวนทางมา
จะเข้าตัวอำเภอท่าบ่อพอมาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์อาจจะแซง
แซงขึ้นมาแต่แซงไม่พ้นเลยชนกระบะที่ขับมาในช่องทางของตัวเองค่ะ
ชนแบบประสานงานเลยนะคะคนขับอาจจะขับรถมาด้วยความเร็วด้วย
แล้วก็เป็นทางตรงสองเลนสวนกันนะคะไม่มีไฟส่องสว่าง
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ วันนี้เราไปที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับในส่วนของรถกระบะนะครับ
ญาตินำศพของนางเงินกับนางวันเพ็ญไปตั้งบำเพ็ญกุศลด้วยกันสองศพที่บ้านพักนะครับ
ที่ตะมนต์ด่านศรีศุกร์อำเภอโพตากนะครับที่หนองคายนะฮะ
ศพนางสาวมริวัลนะครับไปตั้งบำเพ็ญกุศลอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
ได้คุยกับลูกสาวของนางเงินนะฮะเดี๋ยวฟังนะฮะว่าบอกว่ายังไงบ้าง
ฝันเหมือนมีคนจัดดอกไม้เหมือนเหมือนมีงานศพจ้ะ
เขาจัดดอกไม้เหมือนเหมือนเป็นงานศพนี่แหละ
แล้วตื่นเช้าก็บอกแม่กับน้องสาว ที่ตอนเช้านี่บอกอยู่นี่แหละ
ไม่เคยฝันสักทีเหมือนจะมีคนตาย
บอกบอกแม่กับน้อง บอกแม่คนที่ตายเนี่ย
กับน้องสาวคนที่ป่วยอยู่น้องคายเนี่ยที่ส่งน้องคายเนี่ย
ไม่เคยฝันสักทีเหมือนจะมีคนตายเป็นรัง
แล้วก็น้องสาวก็ทำความสะอาดให้แม่
ตัดต้นไม้ตัดต้นมะยมหน้าบ้านทำความสะอาดให้แม่
ลูกสาวของคนป่วยที่ที่ขับรถน่ะที่ตายน่ะ
เขาบอกว่า พ่อเขาสั่งให้พี่สาวไปหาเหมือนเป็นลางนี่แหละ

แล้วบอกว่าพ่อจะไม่ไหวแล้วก็จะเอาพี่สาวไปดู
ถ้าไม่จะถ้าไม่นั่นก็จะเอากลับบ้านไม่ค่อยไปไหน
โรงพยาบาลเขาก็ไม่ค่อยไปเขาไม่ชอบโรงพยาบาล
ก็เหมือนมีรางเพราะว่าเขาไปง่าย

ส่วนนางสาวมริวัลที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะญาติบอกว่าน่าสะเทือนใจมากนะครับ
เพราะว่าแม่นี่เสียชีวิตไปแล้วพ่อก็ป่วยหนักนะครับ
ส่วนตัวนางสาวมริวัลเองนะฮะ
เธอก็ตั้งท้องกับสามีที่ญี่ปุ่นแล้วกลับมาอยู่บ้าน
ตอนนี้ลูกยังเล็กนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้มาเสียชีวิตอีกนะฮะ
พี่น้องเพิ่นกับผู้นี้ล่ะ

เสียไว้บ้านป้าคือเสียมาไว้นี่

ท้าย คนป่วยยังยังยังยังไม่ตาย ยังบ่ตายแต่ว่าผู้ไปเบิ่งน่ะตายเบิด
ทางญาติญาติก็ได้พูดเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็รออยู่ว่าเออทานข้าวทำไมยังไม่เห็นมาอะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็โทรมา
ช่วงหลังนี้ก็เพิ่งไปเนี่ยค่ะ เพราะว่าคนนี้เขาเพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้าน จะเป็นมันเป็นเพื่อนรุ่นพี่

คนใช้แบบว่าใช้ง่าย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุกันต่อไปนะฮะ ใช่